ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากคนที่มาหากินในวงการสงฆ์อีกแล้วนะ
แต่ว่าเราก็ต้องช่วยกันธนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปนะฮะ
แต่คนที่ทำไม่ดีเนี่ยก็ต้องช่วยกันจัดการเอาออกไปนะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจบอกว่าเนี่ยเห็นพระอยู่รูปหนึ่งอยู่แถวสถานีขนส่งแม่สอดที่จังหวัดตาก
มาเดินเรียรัยขอเงินบริจาคเอาเครื่องรางของขลังมาให้กับชาวบ้านเนี่ย
นี่ฮะตำรวจแม่สอดกับพระวิญญาธิการก็คือตำรวจพระที่จังหวัดตากเนี่ย
ท่านไปด้วยกันเลยนะแล้วก็ไปเจอเลยเนี่ยเจอนายคนนี้นะ ห่ม จีวรเนี่ยนะครับ
สีแดงกำกำนี่ใช่ไหมคะ อ่า คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจีวรที่เข้มกว่าพระรูปอื่น
รูปอื่นท่านเป็นพระแท้นะครับเป็นพระวิญญาธิการหรือว่าตำรวจพระนะครับ
สอบถามบอกว่าชื่อพระภัยศาลธิระปัญโยอายุห้าสิบเก้าปี อ่านะแล้วก็ถามแล้วพักอยู่ที่ไหนเนี่ย
มานั่งบินทบงบินทบาทที่อะไรแจกของขลังเครื่องรางอะไรต่างอยู่ที่ขนส่งแม่สอดเนี่ย
บอกว่าผมพักอยู่นู่นครับโรงแรมมั่นรูดใกล้ใกล้สถานีขนส่งค่ะอยู่ห้องเบอร์ห้าด้วยนี่ค่ะ
พักม่านรูด ใช่ อยู่ห้องเบอร์ห้าเข้าไปตรวจสอบโอ้โหเครื่องรางของขลังซองผ้าป่าเยอะแยะไปหมดนะ
แล้วสิ่งของบางอย่างเนี่ย ส่งมาให้กับนายภัยศาลที่ แห่งนี้เนี่ยนะ ด้วยกล่องของบริษัทส่งพัสดุ
เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าที่บอกว่ามีเครื่องรางของขลังแล้วก็เอาไปให้ชาวบ้านที่มาทำบุญด้วยเนี่ย
เอามาให้ญาติโยมต่างเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เครื่องรางของขลังของแท้แล้ว ไม่ได้ปลุกเสกไม่ได้ผ่านพิธงพิธีอะไรจากวัดไหนอะไรมาเลยอะ อืม
นี่สั่งทางพัสดุมาเลยอะ ของมาส่งที่นี่ เอาซองผ้าป่ากับเครื่องรางของขลังไปที่ขนส่งแม่สอด แล้วก็ไปบิณฑบาตเรียรายเงินจากชาวบ้าน
อันนี้คือเหมือนสั่งของมาขายไหม ก็อาจจะใช่ ชาวบ้านทำบุญก็เอาโยมเอาไปเนี่ย อัตมาให้เอาไว้ อ๋อนี่อันนี้มันเหมือนไอ้นี่ไงเหมือนข้อมือของครูบาบุญชุ่มอะ
ใช่เนี่ยเห็นไหม ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยนะครับตรวจสอบแล้วนายภัยศาลบอกว่ามาเช่าห้องพักอยู่ที่นี่ห้าวันแล้วเรียรายเงินได้วันละพันกว่าบาท
ทำแบบนี้เพราะต้องการหาเงินเดินทางไปประเทศพม่า จากการตรวจสอบใบสุทธิพระนะครับ บวชมาตั้งแต่ปีสองห้าห้าหก เท่ากับว่าบวชมาหกพรรษาหกปี
มีบัตรนักศึกษาปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยด้วยนะครับของส่งเขา แต่ พบบัตรประจำตัวประชาชน ที่เป็นบุคคลชื่อนายไพศาลเนี่ยทำบัตรประชาชนเมื่อปี สองพัน
อ้าว คุณบวชเป็นพระแล้วคุณไปทำบัตรประชาชนทำไม แสดงว่า มันไม่บริสุทธิ์แล้วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวฟังท่านพระวิญญาธิการพระที่จังหวัดตากก่อนนะครับ เออทำทำไม เออ
คือสงสัยขั้นแรกเลยคือพฤติกรรมของของของที่ ท่านมามาบิณฑบาตแล้วก็ ในลักษณะมันไม่ใช่บิณฑบาต มันไม่ใช่เป็นกิจของ

เรียรัยเงินบริจาคอะไรไม่ใช่กิจของสงฆ์แล้ว
เอาเครื่องรางของขลังปลอมไปหลอกชาวบ้านแล้วเนี่ย
สถานที่ที่ไปพักก็ไม่ใช่ที่ที่สงฆ์จะไปพัก
ไม่เหมาะสมอย่างที่สุดคือจริงไปขอวัดไหนจำวัดก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่ถ้าท่านไปที่วัดแล้วท่านมีใบสุทธิพระว่า
ท่านเจ้าวาดครับผมเดินทางมาจากวัดนั้นวัดนี้
ผมจะต้องไปต่อที่ตรงนั้นตรงนี้มีกิจนิมนต์
ขอพักอาศัยสักจำวัดอยู่ที่นี่หน่อยสักคืนสองคืน
อันนี้นี่คือ สิ่งที่สงฆ์จะปฏิบัติ ได้
แต่ไม่ใช่สงฆ์ไปเปิดห้องในโรงแรม
หรือจะม่านลงม่านหรือที่พักที่ไหนอันนี้ไม่ได้
หาเงินจะเดินทางไปพม่าแต่ว่าเอาเงินมาจ่ายค่าห้องด้วยนะ

คือแทบไม่แทบไม่ต้องจับศึกอะอย่างเนี้ยคือดูก็รู้เลยว่าไม่ใช่พระ

นุบำรุงพุทธศาสนาของเรานะคะ